ติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเหตุการณ์ทางภาคใต้ครับที่ยะลามีการนำป้ายบุคคลอันตราย ยี่สิบ คนที่ทางการต้องการตัวมากที่สุดขึ้นเอาไว้นะครับให้ประชาชนแจ้งเหตุครับเป็นผู้ต้องหาคดีความมั่นคงครับ
ขณะที่กำลังสามฝ่ายมีการจัดกำลังนะครับดูแลความปลอดภัยในเขตเมือง หลังจากมีข่าวว่าคนร้ายเตรียมจะก่อเหตุครับ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษดายังกล่าวอีกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเหตุคนร้ายซุ่มยิงอาสารักษาดินแดน
ขณะที่เดินเท้าลาดตระเวนเส้นทาง
รักษาความปลอดภัยคณะครูโรงเรียนภายในหมู่บ้าน
สายบ้านปูแลลีตออำเภอยหา
มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย
คืออาสาสมัครอับดุลรอมันกีละ
ต่อมาถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลศูนยาลา
เนื่องจากว่าอาการยังน่าเป็นห่วง
กระสุนปืนถูกที่บริเวณท้องทะลุลำไส้
ของนายอุบาลีอุบาดิละรอมดีน
แก่นำระดับปฏิบัติการที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ตำบลบาโระอำเภอยหา
ซึ่งเป็นสมาชิกที่ผ่านการฝึกมาใหม่เพื่อทดสอบฝีมือครับ
ขณะเดียวกันในวันนี้ทั่วทั้งจังหวัดยาลาก็ได้มีการขึ้นป้ายไวนิวขนาดใหญ่
ประกาศให้เห็นใบหน้าของบุคคลอันตราย ยี่สิบ คน
ในคดีความมั่นคงและเป็นที่ต้องการของทางภาครัฐมากที่สุด
หากประชาชนพบเห็นบ่อแสให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ
สำหรับคนที่แจ้งบ่อแสพันธุ์ตำรวจเอกกฤษดาก็
บอกว่าจะคุ้มครองพยานไว้เป็นความลับรับรองความปลอดภัยขั้นสูงสุดครับ
ขณะเดียวกันได้จัดกำลังเฝ้าระวังรถยนต์ต้องสงสัยเป็นพิเศษ
ซึ่งถูกคนร้ายนั้นขโมยไปจากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีและยะลา
ก่อเหตุมีจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คัน
โดยคาดว่ายานพานะดังกล่าวนั้นคนร้ายจะนำไปดัดแปลง
เพื่อเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนสีเปลี่ยนทะเบียน
พร้อมปรับประกอบวัตถุระเบิดซุกซ่อนเอาไว้
เพื่อนำกลับมาเข้าไปก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบ

นอกจากนี้นะครับยังให้ตำรวจนำรูปของรถยนต์ต้องสงสัย
ให้กับชุมชนเข้มแข็งและก็กองกำลังภาคประชาชน
ช่วยกันค้นหาอีกทางหนึ่งด้วยครับ